ข่าวนี้ค่ะมาร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่บอลเชิญยิ้มกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าล่าสุดพี่บอลประกาศข่าวดีในอินสตาแกรมค่ะ
บอกว่าลูกชายน้องเบลมาขอลาบวชแล้วค่ะ
โดยพี่บอลนะคะได้โพสต์รูปคู่กับน้องเบลเนี่ยค่ะภาพนี้เลยนะ
น้องหน้าคล้ายกันมากนะ
แล้วก็เขียนแคปชั่นนะคะว่าลูกมาขอบวชแค่นี้พ่อก็ดีใจแล้ว
เดือนตุลาได้เห็นลูกเป็นพระอ่าพอโพสต์ไปแบบนี้ปุ๊บนะคะ
ก็มีเพื่อนร่วมวงการมาร่วมอนุโมทนาบุญกันเยอะเลย
พี่แจ๊ดชวนชื่นค่ะที่ออกมาบอกว่าดีใจด้วยครับพี่สาธุครับ
ขณะที่หนูเล็กก่อนบ่ายนะคะที่นอกจากจะมาร่วมอนุโมทนาบุญแล้ว
ยังบอกว่าพ่อลูกคู่นี้หน้าตาเหมือนกันมากคือคิดเหมือนเราทั้งสามคนเลยอะ
บันเทิงไทยรัฐติดต่อสอบถามไปยังพี่บอลนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าจริงเนี่ยตั้งใจจัดงานวันเกิดให้ลูกสาว
แล้วลูกชายก็มาบอกว่าจะขอบวชนะพ่อ
หัวอกคนเป็นพ่อเนาะพอได้ยินแบบนี้ก็ปลื้มใจค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้องเบลก็เลื่อนบวชมาแล้วสองรอบ
รอบแรกจะบวชก็สูญเสียคุณโรเบิร์ตสายควันไป
รอบสองพอจะบวชก็มาเสียนครชวนชื่นไปอีกค่ะ
ครั้งนี้แหละเป็นโอกาสดีแล้วเหมาะเจาะลงตัว
แล้วต้องบอกว่าสมกับเป็นงานบุญจริงนะคุณผู้ชม
พี่บอลเนี่ยบอกว่าตั้งแต่โพสต์ว่าลูกจะบวชมีคนติดต่อมาช่วยงานกันเยอะเลยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของพี่บอลกันหน่อยนะคะ คือตอนเนี้ย ตอนนี้ทั้งขวัญนาคทั้งไฟทั้งทุกอย่างแบบ ส่งเข้ามาแบบ ถ้าจัดงานบอก
เมื่อสักครู่นี้เห็นหน้าน้องไบร์ทนะลูกสาวอีกคนนึง

ใช่ค่ะมีแต่ข่าวดีทั้งนั้นเลยนะสำหรับพี่บอลนะ
ร่วมอนุโมทนาบุญกับครอบครัวของพี่บอลด้วยนะคะ
ลูกชายหล่อซะด้วยนะวันหลังก็เปิดวาร์ปนิดนึงนะพี่บอลค่ะ